ดูที่อ่างทองหน่อยนะครับเพราะว่ามันมีประเด็นเกิดขึ้นครับ

Quarantine เป็น local quarantine นะ ฮะเพราะว่า เขาก็เป็นจังหวัดหนึ่งที่มีผู้ที่ติดเชื้อจากบ่อนพนันอยู่เหมือนกัน นะฮะแต่มีผู้ที่เป็นญาติของหนึ่งในผู้กักตัวในพื้นที่ local quarantine นะครับ ได้โพสต์เนี่ยบอกเนี่ยญาติเขากักตัวอยู่บอกที่พักก็ดีนั่นแหละนะติดองค์ติดแอร์อย่างดีนะครับใช่ค่ะ ก็เป็นพื้นที่ท้อง ถิ่น อืม
อาหารเนี่ย ข้าวกุญเชียงสามชิ้น นะแล้วก็มีต้มยำมาถ้วย
นึงนี่มีเนื้ออยู่สองชิ้นมั้งนี่ฮะ คือ คนที่เป็น นิดนึง
ผู้โพสต์เนี่ยบอกว่าน้องเนี่ยส่งรูปอาหารมาให้ดู เป็นอาหารสำหรับ
นะครับบอกว่า คือน้องกับเพื่อนเนี่ยนะ ถูกขอให้ไป
กักตัวที่โลโคลควอลันทีนของอ่างทองเนื่องจากเป็นกลุ่ม
เสี่ยงที่สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อแต่ว่าตรวจแล้ว
เป็นลบคือไม่พบเชื้อแต่ต้องกักตัวสิบสี่วันนะ
เดี๋ยวต้องตรวจซ้ำอีกรอบหนึ่งทุกคนก็ให้ความร่วมมือ
อย่างดีจังหวัดก็ดูแลอย่างดีนะฮะอยู่ในห้องพักที่
แบบดีมากแต่อาหารเนี่ยมันแย่กว่าที่คิด โดยเฉพาะอาหาร
มื้อที่เอามาให้ดูเนี่ยเป็นอาหารเย็นมีกุญเชียงทอดสาม
ชิ้นกับต้มยำที่มีเนื้ออยู่สองชิ้นแล้วก็มีข้าวเปล่า
นี่ฮะ ตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับเราก็เลยวิดีโอคอลไปคุย
กับผู้ที่เป็นคนถ่ายภาพอาหารเซตเนี้ยนะฮะ เขา ค่ะ
กักตัวอยู่นี่ครับทุกผู้ชมครับ เขายืนยันว่าเขาถ่าย
รูปนี้จริงนะฮะและเป็นเรื่องจริงนะครับ ไม่ได้
ต้องการจะไปต่อว่าอะไรทางจังหวัดอะไรทั้งสิ้นไม่ได้
ต้องการให้เกิดประเด็นดราม่าอะไรทั้งสิ้นเพียงแต่ว่า
ตอนที่กักตัวอยู่เนี่ยญาติพี่น้องก็ถามมาว่าเออเป็น
ยังไงความเป็นอยู่เนี่ยอาหารการกินเป็นยังไงก็เลย
ถ่ายรูปไปให้ดูนะครับไม่ได้มีเจตนาจะทำให้เกิดความ
เสื่อมเสียกับทางจังหวัดก็อยากขอโทษทุกฝ่ายด้วยที่
กลายเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมานะครับแต่ว่าเจ้าตัวเขา
ยืนยันว่าเรื่องนี้คือเรื่องจริงนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ย
เจ้าหน้าที่บอกว่าให้อาหารเหมือนกันทุกคนแต่ที่กักตัว
กันอยู่สิบคนเนี่ยก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าคืออาหาร
มันไม่เหมือนกันนะมันก็แตกต่างกันไปตามมื้อ
อะไรด้วยอ่าอย่างเจ้าหน้าที่บอกว่าในกล่องจะมีกุญเชียง
มีไข่ดาวแต่ว่าของน้องคนนี้เขาบอกเขามาเนี่ยเขา
เหลือแต่กุญเชียง เหลือประมาณ เห็นเท่านี้ใช่ไหม
เท่านี้นะแต่เขาก็ไม่ได้ติดใจอะไรนะเพราะว่าทาง
จังหวัดเองเขาก็ดูแลเรื่องที่พักอย่างดีเราถามเรื่อง
ไปยังนายขจรเกียรติรักพานิชมณีผู้ราชการจังหวัด
อ่างทองนะครับท่านบอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
บอกว่าตอนนี้ทราบเรื่องแล้วและสั่งให้ตั้งกรรมการ
ขึ้นมาสอบสวนข้อได้จริงเรื่องนี้อย่างเร่งด่วนว่า
อาหารที่นำไปส่งให้กับผู้ที่กักตัวเนี่ยมันน้อย
เกินไปหรือไม่ เหมือนกับที่ผู้กักตัวเขาส่งภาพ
ให้กับญาติดูหรือไม่ถ้าเกิดว่าคนที่เกี่ยวข้องมีความ
ผิดจริงก็ต้องถูกลงโทษนะฮะ ขณะเดียวกันนะครับ
ราชการจังหวัดอ่างทองยังฝากถึงประชาชนที่ต้อง
กักตัวนะครับ ที่จังหวัดอ่างทองยืนยันว่าไม่ต้อง
เป็นกังวลจังหวัดอ่างทองเนี่ยจะดูแลทุกคนอย่างดี
นะทางจังหวัดเนี่ยถึงขั้นใช้สถานที่เป็นที่พักแบบ
ห้องพักหรูติดแอร์มีบริการทุกอย่างครบครัน จะไม่ให้
ทางจังหวัดเนี่ยต้องเสียชื่ออย่างแน่นอนส่วนความ
ผิดพลาดเรื่องอาหารที่เกิดขึ้นเนี่ย สั่งตั้งกรรมการ
สอบแล้วท่านผู้ว่าบอกเดี๋ยวดูแลให้